ส่วนอันนี้ค่ะมหนึ่ง พ่อไปเห็นพ่อไปเห็นปั๊บลูกสาวนั่งอยู่กับเพื่อนที่สวนสาธารณะ ทำไมอะ อ่า

มาด่าแล้วก็ตบที่หน้าหลายทีจริงๆอะ เอเขาอธิบายพ่อแล้วนะว่ามันเป็น Open House ไม่ได้มีการเรียนการสอนแต่พ่อไม่ฟังเลย นักข่าวก็เลยถามแล้วน้องกล้าเข้าไปห้ามป่ะบอกโหหนูไม่กล้าหรอก หนูกลัวก็โดนเหมือน กัน ทีนี้ น้อง อืม เออไม่ไม่กล้า หรอก เออ
ผู้ชายอีกคนนึงเราเรียกน้องซีนะน้อง ซีบอกว่าเอเคยมาเล่าให้ผมฟังว่าเคยโดนพ่อเตะพ่อตีโดนพ่อทุบมาเมื่อสามวันก่อนผมว่าถ้าเกิดในมุมผมนะผมว่าพ่อเขาทำแรง อืม
เกินไปทำไมพ่อเขาไม่พูดกับลูกเขาดีๆล่ะคุณผู้ชมเราฟังเพื่อนลูกที่โดนตบแล้วใช่ปะเราโทรหาพ่อ
แต่ว่าเอานี่พี่เป็นพ่อ คือถ้าพี่ไปเห็นแบบนั้นแล้วยังไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ย อ่า อ่า
ถ้าถามว่าโกรธไหมก็ต้องโกรธนะต้อง โกรธแล้วไอ้เรื่องน้ำท่อมมีจริงไหม อ่า เออ

ก็นี่ไงแต่เมื่อกี้น้องบอกว่าหนูยังไม่ได้กินเลยพ่อแต่ก็คงจะเห็นแหละว่าแบบ
ถือขวดมาหรือวางอยู่พ่อก็เลยมีอารมณ์พ่อก็เลยขึ้นทีนี้เราต้องไปถามพ่อไง
พ่อน้องเอเนี่ยบอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าลูกผมเองล่ะครับก็ผมไปเห็นนะว่านั่งกินน้ำท่อมอยู่
พี่เข้าใจคนเป็นพ่อเนาะนั่นแหละ ผมก็เลยลงไม้ลงมือแต่ผมก็ยอมรับอืม
อันนี้พ่อน้องบอกนักข่าวนะประสานไปที่นายกอบต ถนนหักละ
ซึ่งก็มอบหมายให้ทางผอกองสวัสดิการสังคมไปตรวจสอบ
แล้วก็ต้องหาแนวทางช่วยเหลือน้องมหนึ่งคนนี้ต่อไปด้วย
คุณพ่อในฐานะที่หัวอกเหมือนกันคุณพ่อถูกครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวที่เป็นห่วงอนาคตของลูกแต่ว่าอย่าไปทำรุนแรงหนึ่ง
อย่าไปทำในที่สาธารณะสอง
พี่ทีนี้ต้องย้อนกลับไปที่โรงเรียนนะ
แจ้งให้รู้เลยว่า วันนี้ไม่มีการเรียนการสอนนะอย่างน้อยพ่อแม่ก็จะได้รู้ไงถูก
แล้วที่เหลือครูจะมอบหมายงานเด็กหรือครูจะให้เด็กหยุดอยู่บ้านก็แล้วแต่
ไลน์กลุ่มก็ได้เดี๋ยวนี้ เออนะฮะ เออ